เรื่องของการนำเท่าอัฐิของหลวงพ่อคูณไปลอยอังคารที่แม่น้ำโขงที่จังหวัดน้องคาย
ตามพินัยกรรมของหลวงพ่อที่ท่านได้แจ้งเอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับ
เมื่อคืนที่ผ่านมามีพิธี วางเพลิงจริงไปเรียบร้อยแล้ว

ท่านก็ได้รับชมผ่านจากการถ่ายทอดสด ของทางไทยรัฐทีวีตลอดทั้งวันด้วยเมื่อวานนี้นะครับ
นี่เป็นภาพของเมื่อคืนนี้นะครับ
ขณะที่วันนี้เนี่ยก็มีพิธีการนำเท่าอัฐิของพระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
ลอยอังคารที่แม่น้ำโขงที่จังหวัดหนองคายนะครับ
โดยตั้งแต่เช้ามืดวันนี้ที่ชาปนสถานชั่วคราววัดหนองแวงพระอารามหลวง
ด้านหลังพุทธมณฑลอีสานนะครับที่จังหวัดขอนแก่น
ซึ่งเป็นสถานที่จัดพิธีพระชธานเพลิงหลวงพ่อคูณนะครับ
ผู้รับผิดชอบในงานภาคพิธีกรรมคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ได้เดินทางมาทำพิธีเก็บเท่าอัฐิของพระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
หลังทำพิธีถวายเพลิงสรีระสังขารตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา
เพื่อนำไปลอยอังคารในแม่น้ำโขงจังหวัดน้องคาย
โดยการถวายเพลิงสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณนั้น
เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีเมื่อคืนที่ผ่านมา
จนถึงเวลาประมาณสามนาฬิกาไฟก็มอดดับลงทั้งหมดนะครับ
โดยตลอดระยะเวลาที่ไฟลุกโชนนั้นได้เกิดปรากฏการณ์ต่าง
ตามความเชื่อของประชาชนทั้งลักษณะของเปลวเพลิงที่เป็นรูปร่าง
คล้ายกับนกหัสดีลิงบินออกจากเตาเผาหรือว่าเปลวเพลิงคล้ายกับหลวงพ่อคูณนะฮะ
เดี๋ยวเราจะมีให้ติดตามอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าดูขั้นตอนของพิธีต่างในวันนี้ก่อนนะครับ
ขั้นตอนการเก็บเท่าอัฐินั้นมีศักดิ์ขีพยานในพิธีทั้งหมดสิบห้าท่าน
อย่างเช่นรองเจ้าคณะจังหวัดนครราชศรีมา
ผู้ราชการจังหวัดขอนแก่นคณะบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
น้องสาวของหลวงพ่อคูณมีหลานด้วยรวมถึงลูกศิษย์ด้วย
ร่วมกันประกอบพิธีทางศาสนาและเจียนเหล็กเปิดเตาเผาหลวงพ่อคูณนะครับ
โดยบริเวณชั้นล่างของเตาเผา จะมีกล่องสแตนเลสขนาดความยาวประมาณสองเมตร
เป็นที่รองรับเท่าอัฐิ ซึ่งเมื่อนำเท่าอัฐิออกมาทั้งหมดแล้ว
ได้ปิดฝาล็อกกุญแจอย่างแน่นหนาคลุมด้วยจีวรพระวางดอกไม้สักการะ
จากนั้นก็ยกกล่องสแตนเลสบรรจุเท่าอาถิของหลวงพ่อคูณขึ้นขบวนรถ
เวลาประมาณแปดนาฬิกาสามสิบนาทีขบวนรถได้เคลื่อนออกจากชาปณสถานชั่วคราว
ที่จังหวัดขอนแก่น โดยใช้สถานที่โดยใช้เส้นทางนะครับเป็นถนนมิตรภาพ
ผ่านถนนประจักษ์ศิลปาคมถึงสี่แยกหน้าวัด
เลี้ยวซ้ายเข้าถนนโพชัยไปยังริมแม่น้ำโขง
บริเวณหน้าสถานีเรือหนองคาย
ซึ่งทางด้านของเวลาประมาณ สิบสาม นาฬิกานะคะ ขบวนได้เคลื่อนมายังบริเวณพิธี
โดยพระครูภาวนาธรรมโคสิตเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดน้องคาย
ได้นำประชาชนสวดขอขมาอัฐิแล้วก็ได้นำเท่าอัฐิ
ลงเรือลาดตระเวนหนึ่งหกเก้าของหน่วยรักษาความสงบเรียบร้อย
ตามลำน้ำโขงหรือนรขที่จัดเตรียมไว้
ขบวนเรือได้เคลื่อนออกไปในแม่น้ำโขงค่ะ
จนถึงสะพานมิตรภาพไทยลาวเพื่อให้ประชาชนได้กราบลาเป็นครั้งสุดท้าย
จากนั้นวนกลับมายังพระธาตุกลางน้ำ
วนรอบพระธาตุกลางน้ำสามรอบนะคะ
พระสงฆ์สี่รูปสวดมาติกาและมีพิธีโยนเหรียญเก้าเหรียญ
พิธีลอยขันห้า พิธีลอยพวงมาลัยโปรยข้าวตอกดอกไม้
ถวายเครื่องทัยธรรมและลอยเท่าอัฐิของหลวงพ่อคูณ
โดยได้มีการราดน้ำลงในกล่องที่บรรจุเท่าอัฐิ
ก่อนที่จะทำการเทลงไปในแม่น้ำโขงนะคะ
ซึ่งวิธีนี้เพื่อให้เท่าอัฐิจมน้ำและไม่ให้ใครมาเก็บไปเป็นของส่วนตัว
ตามเจตนารมณ์ของหลวงพ่อคูณค่ะ
จากนั้นพระสงฆ์รับอนุโมทนาและกรวดน้ำถือว่าเป็นอันเสร็จพิธีค่ะ
อืมนี่เป็นภาพที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าวันนี้นะฮะ ส่วน
บวนเรือนะคะในพิธีลอยอังคารเท่าอัฐิหลวงพ่อคูณก็ประกอบไปด้วย
นะคะมีผู้ที่เกี่ยวข้องในการประกอบพิธีสิบห้าคนลงเรือลำนี้ซึ่งก็คือพระสงฆ์สี่รูป
ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา วัฒนธรรมจังหวัดหนองคาย อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น และเจ้าหน้าที่รวมถึงญาติของหลวงพ่อคูณด้วย
จากนั้นตามด้วยเรือลาดตระเวนหนึ่งสองศูนย์ของนรข ก็มีผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการต่างๆ
ตามด้วยเรือของตำรวจน้ำสามลำ เรือของตำรวจตรวจคนเข้าเมืองหนึ่งลำ และเรือของภาคเอกชนอีกสิบลำค่ะ
โดยรอบขบวนเรือทั้งหมดนะครับก็ยังมีเรือเร็วมีเรือแพทย์ที่จะคอยเฝ้าระวังหากเกิดอุบัติเหตุทางน้ำจะได้คอยเข้าช่วยเหลือได้ทันทีนะครับ
ขณะที่ตลอดทั้งวันนะครับประชาชนต่างเดินทางมาจับจองพื้นที่บริเวณสถานที่จัดงานที่เจ้าหน้าที่ได้จัดไว้บนท่าเทียบเรือเป็นจำนวนมากนะครับ
หลายคนก็เลือกมาจับจองพื้นที่บริเวณริมขอบแม่น้ำโขงรวมถึงจุดที่อยู่ใกล้กับพระธาตุกลางน้ำมากที่สุด
เพื่อจะได้ชมแล้วก็ร่วมส่งหลวงพ่อคูณเป็นครั้งสุดท้ายอย่างใกล้ชิด แล้วก็ยังมีชาวบ้านจากฝั่งสปปลาวนะฮะที่เขาทราบข่าว
เขาก็มารอชมขบวนเรือตามริมแม่น้ำโขงด้วยนะครับ ค่ะนี่คือเป็นภาพที่เกิดขึ้นตลอดทั้งวันวันนี้นะคะ